เมื่อกี้เห็นตัวท่านนายกแว๊บใช่ไหมครับ
วันนี้ท่านไปอยู่ที่อุบลรัชธานี
ไปดูการบริหารจัดการและแก้ปัญหาเรื่องน้ำนะครับ
โอ้โหตำรวจคุมเข้มเลยแต่สบายใจได้
เห็นไหมครับมีแต่คนมาห้อมล้อม
มีแต่รอยยิ้มมีแต่คนขอถ่ายรูป

บรรยากาศการเลือกตั้งมันเริ่มแล้วหรือเปล่า
เพราะว่ามีโอบกอดกับคุณยายด้วยฮะท่านนายกนะครับ
วันนี้นะครับนายกรัฐมนตรีนะครับไปลงพื้นที่อุบลราชธานี

แล้วไปกับนายสุพัฒนภงพันธ์มีชาวรองนายกรัฐมนตรี
นายอนุชานาคาสัยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดานี่โอ้คุณยายนะฮะแม่นะครับ ถึงใครแล้วพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหา
ไทยดูท่านนายกเพลินฮะแล้วก็นายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
วันแรกของท่านนายกรัฐมนตรีท่านไปตรวจเยี่ยม
แหล่งเรียนรู้พลังงานทดแทน

แล้วก็ศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบโคกหนองนาอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็กราบนมัสการพระปัญญาวชิระโมลี

แล้วก็บอกว่าสิ่งที่รัฐบาลวางแผนในวันนี้เนี่ย
เป็นรากฐานที่จะ ทำให้ เด็กและเยาวชนได้ ประโยชน์ในอนาคตงบประมาณก็คือ การไปปรับ พื้นที่

ท่านไปตรวจเยี่ยมการบริหารจัดการน้ำของจังหวัดอุบลรัชธานี
ในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในภาคอีสานนะครับ
แล้วก็โครงการโรง ไฟฟ้า พลัง แสงอาทิตย์ทุ่น ลอยน้ำทั้งแม่น้ำ มูล และแม่น้ำชีนะคะ ก็มีการไห
เพื่อเป็นประโยชน์พลังงานทดแทนให้กับประชาชน
แล้วก็ไปที่ศูนย์พักพิงโครงการปรับปรุงคุณภาพน้ำ
หรือว่าบ่อบำบัดน้ำเสียเทศบาลเมืองวารินชำราบ
แล้วก็ไปตรวจเยี่ยมการบรรเทาและฟื้นฟูผู้ประสบอุทธกภัย
อุบลราชธานีที่ศูนย์พักพิงดังกล่าวด้วยนี่แหละครับไปที่ศูนย์ สำหรับกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับก็มีการนัดหมายกันนะที่ศาลหลักเมืองอุบลราชธานีบริเวณทุ่งศรีเมืองซึ่งอยู่ในฝั่งเมืองครับตอนบ่ายโมง
จากนั้นนะครับก็เคลื่อนขบวนโดยรถยนต์นะครับ
มาที่ฝั่งอำเภอวารินชำราบซึ่งอยู่ห่างไปประมาณห้ากิโลเมตรเท่านั้น
โดยมีเจ้าหน้าที่วางกำลังสกัดนะครับที่แยกเทศบาลเมืองวารินชำราบ
ห่างจากจุดที่นายกรัฐมนตรีท่านอยู่ประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ
เพื่อไม่ให้กลุ่มมวลชนนั้นเข้ามาในพื้นที่ได้นะครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศที่นายกไปอุบลราชธานีครับ